ท่านผู้ชมครับตอนนี้มีความเคลื่อนไหวล่าสุดเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
ที่บริเวณห้าง Terminal Twenty One ที่โคราชนะครับ
มีเสียงปืนดังขึ้นอีกแล้ว นะครับ ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะครับคุณภูริพัฒน์ครับ
คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามสถานการณ์ที่ Terminal Twenty-One อีกหนึ่งรอบนะครับ
ณขณะนี้อย่างที่บอกไปสถานการณ์ณตอนนี้หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
จนถึงตอนนี้ค่อนข้างเริ่มตึงเครียดนะครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยผม ได้ยินเสียง ดังคล้ายปืน ขึ้นจำนวนหลายชุดครับคุณผู้ชมครับ

เมื่อสักครู่นึงเนี่ยเราได้ยินเสียงดังคล้ายกับเสียงปืนรวมถึงคล้ายกับเสียงระเบิดจำนวน สองถึงสาม ชุดนะครับคุณผู้ชมครับ
ห่างกันประมาณห้าชั่วโมงขออภัยครับห่างกันประมาณห้านาที
ที่ที่เราได้ยินณขณะนี้นะฮะ เรายังไม่สามารถประเมินสถานการณ์ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นบริเวณด้านในนะครับ
อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชุนละมุนคุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมฮะ
มีทางเจ้าหน้าที่เนี่ยหมอบอยู่บริเวณด้านหลังรถกระบะของตำรวจ
แบบนี้นะครับพอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเนี่ยก็จะมีการหมอบลงแบบนี้อยู่เรื่อยนะครับ
ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณมาจากทางด้านในห้างที่หากมีเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นด้านในห้างเนี่ย
ก็จะมีการส่งสัญญาณมาให้ทุกคนที่อยู่ด้านหน้าห้างเนี่ยหมอบลงลักษณะแบบนี้นะครับ
อย่างที่บอกไปว่าเมื่อสักครู่เนี่ยประมาณ สองถึงสาม นาทีที่ผ่านมา
ผมได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงปืนดังขึ้นจำนวนสองถึงสามชุดตามมาด้วยเสียงลักษณะเสียงคล้ายเสียงอะไรบางสิ่งบางอย่างระเบิด
ที่เกิดขึ้นด้านในห้างนะฮะเสียงนั้นเป็นเสียงไม่ดังมาก
แต่ก็ทำให้ด้านนอกเนี่ยสามารถได้ยินด้วยเช่นเดียวกัน ก่อนที่จะมี ชุดอีกชุดหนึ่งเข้าไปด้านใน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะตอนนี้นะฮะ เราพยายามที่จะซูมกล้องเข้าไปให้ได้ใกล้ที่สุดนะครับ
ให้สามารถได้พบเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นด้านในห้าง Terminal Twenty One แห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับสถานการณ์ตอนนี้ ยังไม่มีใครสามารถสรุปหรือประเมินได้นะครับคุณผู้ชมครับได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สองถึงสาม นัดครับ
เมื่อสักครู่มีเสียงปืนดังขึ้นสองถึงสามนัดนะฮะน่าจะเป็นด้านข้างห้าง
เพราะว่าเสียงมาจากด้านข้างห้างฝั่งนู้นนะฮะ สอดคล้องกับที่มีการส่ง
ชุดผลแม่นปืนเข้าไปเพิ่มเติมของทหารที่มีรถหุ้มเกราะเป็น รถที่คอยลำเลียงเข้าไปด้านในนะครับ
เรายังคงสังเกตการณ์บริเวณด้านหน้าข้างขออภัยครับด้านหน้าห้างแห่งนี้นะฮะ
อยู่ตลอดทั้งคืนครับสถานการณ์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ตลอดทั้งคืน
ตอนนี้ได้รับคำยืนยันจากท่านอนุทินชาญวิรากูลนะครับ
ท่านบอกว่ายังมีคนที่ติดอยู่ภายในด้านในบางส่วนที่รอการลำเลียงออกมานะครับ
ตอนนี้ยังไม่สามารถประเมินสถานการณ์ด้านในได้เลยนะครับเพราะว่ายังคงมีความตรึงเครียดอยู่ตลอดเวลา
เวลาณขณะนี้ ประมาณตีห้ายี่สิบสองนาทีนะครับ
ความตึงเครียดนั้นเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณตีสองตีสามที่มีการยิงประทะกับทางเจ้าหน้าที่
ช่วงประมาณตีสามกว่าเนี่ยเป็นการยิงประทะกันสองถึงสามชุดและภายหลังจากนั้นเนี่ย
ทำให้หน่วยอรินทราชเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บอีกสามคน
ผมได้รับการยืนยันจากทางเจ้าหน้าที่นะครับว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจเสียชีวิตเพียงหนึ่งคนเท่านั้น
ยังไม่ใช่สองคนตามที่หลายหลายสื่อรายงานไปนะครับแต่หากมีการเสียชีวิตเพิ่มเติมเนี่ยก็จะรายงานทีหลัง
แต่ตอนนี้เนี่ยเสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บอีกสามคน
คนเสียชีวิตเนี่ยถูกนำส่งที่โรงพยาบาลเซนส์แมรี่นะครับ
คุณผู้ชมครับณขณะนี้มีการใช้โดรนนะฮะ โดรนอากาศยานไร้คนขับเนี่ย
เข้าไปด้านในด้านหน้าห้าง Terminal Twenty One นะครับผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม
ที่กำลังบินบินอยู่นี่นะฮะเป็นการใช้โดรนบินเพื่อที่จะสังเกตการณ์บริเวณด้านในห้างว่า
ตัวของคนร้ายอยู่บริเวณจุดไหนกันแน่นะครับ
อากาศยานไร้คนขับเนี่ยเป็นโดรนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ที่นำมาสนับสนุนกับหน่วยฮานุมานของกองบังคับการปราบปราม
ที่มาบินสังเกตการณ์ตัวของคนร้ายว่าคนร้ายหลบซ่อนในจุดไหน
ซึ่งจะเป็นการที่สามารถมองเห็นได้แบบเรียลไทม์นะฮะ
ณช่วงเวลาประมาณตีห้าขณะนี้
เสียงปืนดังขึ้นสาม

ชุดหนึ่งดังขึ้นสองถึงสามนัด
ยังไม่ทราบฝ่ายว่าเป็นเสียงปืนของฝ่ายไหน
จะเป็นฝ่ายของตัวคนร้ายหรือเสียงของตัวฝ่ายเจ้าหน้าที่เอง

มีการสนที่กำลังร่วมกับหลายหน่วยงานทีเดียว
ในการที่จะคลี่คลายสถานการณ์ตรงนี้
ของตำรวจและของทหารรวมถึงเจ้าหน้าที่ปกครองอีกบางส่วนด้วยที่เข้ามาช่วยเหลือสถานการณ์ส่วนด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยของจังหวัดนคร
คุณผู้ชมครับเสียงปืนรัวขึ้นหลายนัดทีเดียวครับ

สอดแทรกขึ้นมาเป็นระยะระยะนะครับ
ซึ่งชุดสักครู่นี้น่าจะห้าถึงหกนัดได้
เรายังไม่ทราบฝ่ายว่าเป็นฝ่ายไหนในการยิงประทะกันนะครับ
เยอะใช่ไหมเยอะเนอะเมื่อกี้เมื่อกี้ชุดเมื่อกี้เยอะมากเลย
พี่ยักษ์นั่งดีๆเลยนะ
มันน่าจะดังมาจากด้านข้างห้างหลังห้าง

ตัวของทหารที่เป็นพลแม่นปืน

ตอนนี้ทุกฝ่ายยังคง
คุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนเหมือนผมไหมฮะชุดนี้เป็นสิบนัดครับคุณผู้ชมครับ
เสียงรัวขึ้นหลายสิบนัดเลยที่ยิง เข้าไปด้านใน

ก่อนหน้านี้มีการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปด้านในทั้งทหารทั้งตำรวจซึ่งเป็นพลที่แม่นปืนนะครับ
ว่าตัวของคนร้ายเนี่ยมีการศึกษายุทธวิธีรวมถึงมีการศึกษาเรื่องของการยิงปืนขึ้นมา
ส่วนที่กำลังกันเข้าไปด้านในเพิ่มเติมโดยก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่ผมรายงานไปว่าตัวของคนร้ายเนี่ยหลบหนีด้านหลังห้างออกไปแล้วแต่ก็ไปเจอกับทางทหารอยู่บริเวณด้านหลังห้าง
ทำให้คนร้ายเนี่ยรีบหาวิธีในการที่จะกลับเข้ามาด้านในห้างหรือว่าด้านข้างห้างให้ได้นะฮะ
แต่ข้างในห้างก็มีการควบคุมสถานการณ์ไว้แล้ว แต่ก็ยังอยู่บริเวณด้านข้างห้างอยู่ จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ทำให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการสนธิกำลังกันไปบริเวณด้านข้างห้าง
แล้วก็คาดว่าจะเป็นการปะทะกับคนร้ายซึ่งณขณะนี้เนี่ยช่วงตีห้ากว่าเนี่ย เสียงปืนดังขึ้นหลายนัดนะฮะ
ยังไม่สามารถว่ารับรู้ได้ว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้หรือยังนะครับ
เรายังคงต้องเกาะติดสถานการณ์ตรงนี้อยู่เรื่อยคุณผู้ชมครับ
ณขณะนี้ประมาณเกือบสิบสี่ชั่วโมงแล้วที่ทางตำรวจเนี่ยเร่งล่าตัวคนร้ายที่ก่อเหตุลงมือณขณะนี้นะฮะ
ก่อนหน้านี้ผมได้พูดคุยกับพลตำขออภัยครับ
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกที่เดินทางกลับ ไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ท่านบอกว่า ท่านออกมาท่านมีสีหน้าที่ตรึงเครียดครับคุณผู้ชมครับ
แต่ท่านบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยขอให้ไปถามกับทางตำรวจจะเป็นคนชี้แจงเองทั้งหมดนะครับ
ก่อนที่จะขึ้นรถกลับไปผมคาดว่าน่าจะกลับเข้าไปในค่ายทหารเพื่อที่จะบัญชาการเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะฮะ
โดยท่านเนี่ยก็ยังคงอยู่ในพื้นที่อยู่นะครับ
ส่วนด้านในเนี่ยก็มีทาง นายอนุทินชาญวีรกูลรวมถึงพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ยังคงอยู่ด้านในครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะขยับจุดไป
บริเวณด้านข้างนะคะเป็นถนนอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อที่จะเราอยากให้ใกล้
ใกล้บริเวณ ด้านในให้มากที่สุดนะครับอย่างที่บอกไปตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยังคง
กำลังอยู่ตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยผมนับคร่าวๆได้น่าจะร่วมห้าสิบคน ที่ ต่อแถวกัน เตรียมความพร้อมในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ด้านในหรือว่าจะเป็นคนเจ็บอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ จะเห็นว่าจะเป็นกู้ภัยของหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งรวมถึงกู้ภัยสว่างที่จังหวัดนครราช
มาที่สมที่กำลังกันมาช่วยเหลือคนเจ็บในวันนี้คุณผู้ชมครับ
สำหรับเสียงปืนในช่วงเวลาประมาณตีห้าเนี่ยยังคงดังขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับ ต่อเนื่องแล้วก็หลายนัดด้วยเช่นเดียวกันนอกจากเสียงปืนแล้วเนี่ยพวกเรายังได้ยินเสียงของคล้ายระเบิดนะฮะ
เรายังได้ยินเสียงคล้ายระเบิดด้วยแต่ยังไม่ชัดเจนว่า อะไรระเบิดนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ามีการนำรถ ดับเพลิงเข้าไปแล้วหนึ่งคันที่จะช่วยดับเพลิงที่คนร้ายยิงเปิดทางในการที่จะหลบหนี ถังแก๊สที่อยู่ด้านหลังห้างนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยก็ กลับมาตึงเครียดอีกเหมือนเดิม
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้นะฮะซึ่งทางตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังคงอยู่ระหว่างคำสั่งในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือตัวของคนเจ็บที่อยู่ด้านในนะครับ
หากมีความพร้อมหรือว่าสถานการณ์คลี่คลายลงตรงนี้ชุดที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยจะเข้าไปบริเวณด้านในทันที
นั่นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสถานการณ์ล่าสุดเข้ามานะครับ
ก็ ต้องรอกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้นะครับคนร้ายที่ก่อเหตุไว้อย่างโหดเยี่ยมอุกอาจเนี่ย ค่ะ
จะสิ้นสุดยังไงนะฮะ ครับ จะมอบตัว หรือจะโดนวิสามัญหรือจะยังไง
อันนี้ต้องรอติดตามแต่ว่าเท่าที่คุณภูริพัฒน์รายงานมาช่วงเมื่อสักครู่
ก็คือตั้งแต่ประมาณตีห้าสิบแปดนาทีจนถึงประมาณตีห้ายี่สิบห้านาทีเนี่ยนะคะ
คุณภูริพัฒน์บอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นต่อเนื่อง สองสามนัดบ้าง
นัดบ้างเป็นสิบนัดบ้างแล้วณตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะดังมาจากบริเวณข้างห้าง
รวมถึงมีรายงานเสียงดังคล้ายกับระเบิดด้วยแต่อันนี้ก็ยังไม่ได้ยืนยันนะคะ